คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยเราตามให้ต่อเรื่องของการลงทะเบียนเราชนะเนี่ยนะคะ
สำหรับกลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่ไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ต
หรือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลืออื่นหรือผู้พิการนะคะ
ก็จะต้องมาลงทะเบียนในช่วงนี้เมื่อวานเป็นวันแรกเมื่อวานเราได้นำเสนอปัญหาบางส่วน
เช่นเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของการเข้าคิวเรื่องของบัตรคิว
เรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่ของธนาคารกรุงไทยในแต่ละพื้นที่
ทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ธนาคารก็บอกว่าด้วยความที่บุคลากรจำนวนไม่มาก
แต่ว่าผู้ที่มาลงทะเบียนในกลุ่มนี้ก็ค่อนข้างเยอะก็อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้างในบางส่วน
ก็มีการเจรจามีการไกล่เกลี่ยคลี่คลายกันไปแล้วตอนนี้ขยายเวลานะคะ
คือลงทะเบียนได้จากเดิมที่บอกว่า ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ขยายไปเป็นวันที่ ห้า มีนาคม
ก็สามารถทยอยเดินทางไปลงทะเบียนกันได้แต่วันนี้ภาพที่เห็นก็คือจะมีกลุ่มผู้พิการ
ผู้สูงอายุก็ยังไปกันเยอะแล้วไปรอกันตั้งแต่ตีห้านี่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ไปกันตั้งแต่ตีห้าหลายท่านเนี่ยต้องนั่งรถเข็นกันไป นางสาวสุรินเพชรคนชมอายุห้าสิบสามปี
ก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าตัวเธอเป็นผู้พิการขาไม่มีแรง มาเองก็ไม่ได้
ก็ต้องไหว้วานให้ญาติช่วยขับซาเล้งมาเพื่อมาลงทะเบียนนะคะ
ที่ผ่านมามีรายได้จากเบี้ยคนพิการเดือนละแปดร้อยบาท
ถ้าได้เงินก้อนนี้ไปจากโครงการเราชนะก็จะสามารถไปใช้จ่ายในครอบครัวซื้อข่าวปลาอาหารได้
มันก็ ผ่อนแบ่งเบาภาระไปในระดับหนึ่ง
แต่ว่าก็อยากจะฝากบอกรัฐบาลหน่อยว่าช่วยจัดสวัสดิการให้กับกลุ่มคนพิการในเรื่องของการเดินทางด้วยได้ไหม

ไม่มีนี่ โทรศัพท์ โทรศัพท์ ก็มาลงทะเบียนเราชนะ เดินทางมาลำบากไหมครับ ค่ะค่ะ ก็ลำบากค่ะเพราะว่าไม่มีรถเป็นของตัวเองแล้วก็ ต้องให้ เดิน เดินไม่ดีขาไม่มีแรง
สองจุดนี้นะคะก็เช่นเดียวกันนะคะมีผู้สูงอายุมีคนพิการไปรอลงทะเบียนกันตั้งแต่เช้าแล้วไปกันเยอะมาก
คุณผู้ชมคะทั้งสองจุดนี้เนี่ยนะคะ
จุดนึงเนี่ย หกเจ็ดร้อยคนนะ ทีมข่าวก็ได้คุยกับผู้สูงอายุที่ไปรอลงทะเบียนนะคะ ครับ
ผู้สูงอายุท่านก็บอกว่าไปตั้งแต่หกโมงเช้า
ไปพร้อมกับรถส่งนักเรียนนะคะแล้วก็ไปนั่งรอ
ก็เลยอยากจะบอกว่าคือโครงการนี้น่าจะมีการบริหารจัดการตามฐานข้อมูลของบัตรประชาชนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วกระจายไปตามหมู่บ้าน
โดยให้ผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นช่วยเหลือลูกบ้านได้ไหมเพราะส่วนใหญ่เป็นคนสูงอายุนะคะ
มีโรคประจำตัวนะคะแล้วก็โอ้โหให้ตื่นแต่เช้าเดินทางมานั่งรอกันนานนาน
ร่างกายไม่ไหวค่ะส่วนที่จังหวัดบึงกาฬก็เช่นเดียวกัน
ผู้สูงอายุไปกันตั้งแต่เช้าครับคุณตาท่านหนึ่งค่ะเจ็ดสิบแล้วนะคะ
คุณตาชาญชัยโพสว่างบอกว่าตาเองเนี่ยไม่มีสมาร์ทโฟน
ทำไม่เป็นหรอกก็เดินทางมาแต่เช้าเดินทางมาก็ยากลำบากนะ
ตั้งใจว่าจะมารอคิวให้ได้บางทีตากแดดจนมึนนะคะ
จนเวียนหัวค่ะดีนะตาเตรียมยาดมมาคุณตาบอกแบบนี้ ครับ
ตาบอกว่าก็ทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่ทนเงินก้อนนี้มันก็จะต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
คนจนจนอย่างคุณตาค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมคะแล้วคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
ก่อนหน้านี้มีผู้ชายอายุห้าสิบแปดที่ชื่อว่านายทองวันแสนแก้ว
น้อยใจในโชคชะตาว่าตัวเองไม่มีสมาร์ทโฟนมีแต่โทรศัพท์ปุ่มกดธรรมดา
แล้วแบบนี้จะลงทะเบียนร่วมโครงการเราชนะได้ยังไงแล้วเครียดปีนขึ้นไป
เสาส่งสัญญาณโทรศัพท์สูงห้าสิบเมตรนะคะ
เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมเป็นชั่วโมงแล้วก็ลงมาครับ
ล่าสุดนะคะยิ้มได้แล้วค่ะเพราะวันนี้เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดฉะเชิงเศร้า
ได้พาไปลงทะเบียนโครงการเราชนะที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ตอนนี้ก็สามารถเข้าถึงสิทธิ์ได้แล้วก็ขอบคุณหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือค่ะ
วันนี้มีภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ฮะท่านผู้ชมครับที่ใครเห็นก็ต้องบอกว่า
แล้วก็มีการส่งต่อข้อมูลบอกว่าโอ้โหเนี่ย
ป่วยติดเตียงเนี่ยต้องมายืนยันตัวตนญาติต้องพาใส่รถซาเล้งมาทำเรื่อง
เพื่อขอรับสิทธิ์โครงการเราชนะ
เอาไหนบอกว่าถ้าผู้ป่วยติดเตียงไม่ต้องมาก็ได้

เดี๋ยวรถโมบายจะไปถึงบ้านให้ซื้อด้วยซ้ำนะฮะ

กับลูกสาวนะครับก็คือนางสาวขวัญไพรแสงเอมอายุสามสิบเป็นลูกสาว
แล้วก็นางสุนันทาแสงเอมอายุห้าสิบสามเป็นภรรยา
ส่วนคุณลุงที่อยู่บนรถซาเล้งเมื่อสักครู่นี้ชื่อว่านายจรรย์อายุหกสิบ
ป่วยโรคไตแกป่วยโรคไตนะฮะ
นี่ฮะลูกสาวบอกโอ้โหขอชี้แจงหน่อย
เดี๋ยวจะตกอกตกใจไปกันใหญ่นะฮะ
คือที่เห็นคุณพ่อตรงนี้เนี่ยพ่อไม่ได้ป่วยติดเตียง
คือจังหวะพ่อไปหาหมอมาพ่อป่วยเป็นโรคไตไปฟอกไต
ทีนี้ พอขากลับเนี่ยก็มีญาติญาติมากันด้วย
ก็จะแวะที่แบงค์เพื่อจะทำเรื่องขอรับสิทธิโครงการเราชนะ

จังหวะอ่อนเพลียพอดีอ่อนเพลียพอดีเหนื่อยไม่ไหว
ก็เลยไปนอนในรถซาเล้งแค่นั้นเอง

ก็เลยอ้าวก็เลยให้ลุงมารับไปด้วยกันเลยก็เลยพาไปทำวันนี้

ไตเสร็จกลับมาบ้านก่อน กลับมาบ้าน

แล้วก็ตอนเที่ยงหนูวิ่งไปดูธนาคารหนูเห็นไม่มีคน
หนูก็เลยเอาบัตรคิวมาแล้วก็เลยให้ลุงมารับพ่อไปด้วยก็เลยไปทำเลย
ที่เห็นเขานอนนี่ก็คือว่าเขาไปฟอกไต ใช่เขาไป
คือเขาฟอกไตมาแล้วเขาไม่มีแรง แล้วนักข่าวก็คือไปเขียนแบบนั้น ไม่มีแรง
ซึ่งหนูไม่ได้ให้ข่าวไปแบบนั้น หนู ปกติแกนั่งนั่งเฉยๆถูกไหม นั่งได้ อ๋อ แกก็นั่งได้ นั่งอยู่ ใช่
แต่แกจะแกจะเป็นเฉพาะวันที่ฟอกไต
ฟอกไต เพลีย เพราะมันเหมือนมันดูดน้ำออกจากร่างกายไง
นี่ฮะคือลูกสาวคุณลุงก็ยืนยันว่าพอไปถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็เห็นนะ
ทางธนาคารก็รีบมาช่วยทำเรื่องเอกสารปั๊มลายนิ้วมือบัตรประชาชนมาสแกน
ยืนยันตัวตนใช้เวลาแป๊บเดียวก็กลับบ้าน
ทางผู้จัดการอาวุโสธนาคารกรุงไทยสาขาบางบัวทองนะครับ
นายสุนัยเนธสวัสดิ์บอกว่ายืนยันว่าทางธนาคารกรุงไทยไม่เคยให้ผู้ป่วยติดเตียง
ต้องเดินทางมาลงทะเบียนในโครงการเราชนะเองเลยนะฮะ
เพราะจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยไปดำเนินการให้ถึงบ้าน
กรณีที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่ลูกสาวของคุณลุงอธิบายให้เข้าใจแล้วนะฮะ
เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้นี่แหละนี่นะฮะ
ก็ลงทะเบียนได้ถึงห้ามีนาคมนะครับ
ใช่ค่ะแต่สิ่งที่เห็นก็คือมันก็มีคนจำนวนไม่น้อยนะคะ
ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็ไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ต
ว่ามีปัญหาในเรื่องของการลงทะเบียนตามโครงการต่างอย่างนี้
ก็ถ้าต้องมีครั้งต่อไปก็อาจจะต้องเอาตรงนี้ใช่ไหม
ดูเรื่องของการจัดระบบ นะ เป็นกรณีศึกษาเลย อะใช่ค่ะ